คุณผู้ชมครับปรายศนีย์ไทยเป็นรัฐวิสาหกิจที่ออกแบบดวงตราปรายศนียากร
รวมทั้งสแตมที่มีพระบรมชายลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชตลอด เจ็ดสิบ ปีที่ผ่านมาครับ
อย่างผู้บริหารคนล่าสุดคือคุณสมรเทิดธรรมพิบูล
น้อมนำพระราชดำรัฐมาปรับใช้เรื่องของการดำเนินชีวิต
รวมทั้งเรื่องของการบริหารองค์กรอย่างมีหลักทศพิธราชธรรมของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ
ติดตามเรื่องนี้จากบรรยายงานของคุณชดารัฐโภคะธนวัฒน์เลยครับ
ตลอดที่พระองค์ทรงครองสิริราชสมบัติ
ยืนยันถึงความจงรักภักดีความผูกพัน
และความทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ
ที่บริษัทปรายศนีย์ไทยมีต่อในหลวงรัชกาลที่เก้า
ตั้งแต่เมื่อครั้งยังเป็นกรมปรายศนีย์โทรเลข
กระทั่งพัฒนามาเป็นบริษัทมหาชน
ตราไปรษณียากรเนี่ยต้องบอกว่าไปรษณีย์ไทยเป็นหน่วยงานเดียว
ที่สามารถที่จะออกตราไปรษณียากรได้
เป็นของไปรษณีย์ตราไปรษณียากรของประเทศ
พระองค์ซึ่งเป็น ทรงเป็นพระประมุข
ก็ได้ถูกอัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์หรือพระสาธิสลักษณ์
ขึ้นมาอยู่บนดวงสแตมป์
ซึ่งผูกพันกับกิจการไปรษณีย์มาตลอดรัชสมัย เจ็ดสิบ ปี
สมร เทิดธรรมพิบูล กรรมการผู้จัดการใหญ่
บริษัทปรายศนีย์ไทยคนปัจจุบัน
ยังคงสืบสารปณิธานขององค์กร
ในการดำเนินตามรอยเบื้องพยุคลบาท

เคยมีพระราชดำรัฐไว้เมื่อเสด็จขึ้นครองราช
กลายมาเป็นหลักในการบริหารองค์กร

รวมถึงมีความเมตตาและอ่อนโยน
ดังเช่นที่พระองค์มีพระมหากรุณาธิคุณ
ต่อพระศกกรณิกรชาวไทยทั่วล่า
ก่อนที่เราจะเป็นผู้บริหารเนี่ยตอนที่เราเป็นพนักงานเนี่ยนะคะ
สิ่งที่จำได้แม่นก็คือว่า ได้ เคยฟัง ที่พระองค์ทรง
มีพระบรมราโชวาทว่า ในการทำงานนั้น
ถ้ามีโอกาสได้ทำงาน ก็ให้ทำงานโดย อย่ามีเงื่อนไข
อย่ามีอะไรข้อแม้เพื่อมาเป็นอุปสรรคในการทำงาน
จงทำทำงานที่ได้รับโอกาสนั้นให้ดี
ที่สุดด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจด้วยความเพียร
จนมากระทั่งเราเป็นผู้บริหารเนี่ยเราก็มานั่งนึกว่า
สิ่งที่พระองค์ทรง มีอะไร พระราชดำรัสไว้
ในเรื่องของทศพิธราชธรรมเนี่ย
จริงๆแล้วผู้บริหารทุกคนที่เป็นผู้บริหารเนี่ย
สามารถนำมาใช้ได้ในการบริหารงาน

สมรยังน้อมนำพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาปรับใช้
พระองค์ทรงสอนให้เดินทางสายกลางมีความพอเพียง
โดยเชื่อว่าจะทำให้ดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข
ทรงสอนให้เราเดินในสายกลางทางสายกลาง นะคะ
เพราะว่าการเดินทางสายกลางหรือว่าความพอเพียงความสมดุลเนี่ย
จะทำให้เราเนี่ยนะคะไม่ ไม่คิดที่จะไปแข่งขัน
แล้วก็ไม่คิดที่จะไปเบียดเบียนผู้อื่น
เพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ตนคิดถึงสิ่งที่ตนหวัง
ปรายศนีย์ไทยยังสืบสารพระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ในเรื่องการให้โดยจัดทำโครงการเพื่อสังคม
ช่วยเหลือชุมชนขนาดเล็กให้สามารถพึ่งพาตนเองได้
เช่นโครงการไปรษณีย์เพิ่มสุข
ที่เปิดโอกาสทางการตลาดให้กับสินค้าชุมชนที่มีคุณภาพ
เราเองเรายัง เรียกว่าดำเนินรอยตาม เบื้องพระยุคลบาท
ในเรื่องของการช่วยเหลือคนอื่น ในเรื่องของการให้
เพราะฉะนั้นเราจะมีโครงการที่เราทำเพื่อชุมชนเพื่อสังคม
ในเรื่องของโครงการไปรษณีย์เพิ่มสุข
เราเข้าไปช่วยชุมชน ช่วยหมู่บ้าน ช่วยประชาชน เพราะว่าพระองค์ทรงให้แนวพระราชดำริไว้ว่า
ถ้าชุมชนเล็กๆเขาได้รับความช่วยเหลือ
แล้วก็สร้างให้เขาเข้มแข็งได้ด้วยตัวเขาเองพึ่งพาตัวเองได้แล้วเนี่ย
มันจะขยายความเจริญต่อไปในกลุ่มที่ใหญ่ขึ้นสังคมที่ใหญ่ขึ้น
ถ้าชุมชนเล็กๆเข้มแข็ง ประเทศชาติก็จะเข้มแข็งได้
แม้จะยังคงอยู่ในความเศร้าโศกเสียใจ
แต่สมรบอกว่าชีวิตนั้นต้องดำเนินต่อไป
คำสอนของพระองค์ที่เรียนรู้มาตลอดชีวิต
จะเป็นเครื่องเตือนใจในการบริหารองค์กร
และการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง
ในฐานะพระสกนิกรที่เกิดในรัชกาลที่เก้า ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวีราย